มาดูเหตุการณ์นะคะเป็นอุบัติเหตุให้คุณผู้ชมดูนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้หลายคนเตรียมตัวเดินทางกลับมาทำงานแล้วนะคะ
ขับรถระมัดระวังไม่ประมาทเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุและทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขาสามมุกอ่างศิลาตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
ดูคลิปกันเลยนะคะเขาแซงซ้ายแบบนี้
แล้วตัวเองหลบไม่พ้นเองนะคะแซงซ้ายแล้วเสียหลักมาพุ่งชนรถที่สวนมาค่ะ
เหตุการณ์นี้บันทึกโดยกล้องหน้ารถสีน้ำตาลนะคะโดยจะเห็นว่าคือรถสีน้ำตาลเนี่ยขับมาทางตรงและสีขาว
สีขาวนี่คือคันที่ขับสวนมาก่อนที่จะมาเกิดอุบัติเหตุคือเขาแซงซ้ายมาก่อน
มันเป็นช่วงทางโค้งพอดีแซงซ้ายและจะกลับมาอยู่เลนเดิมของตัวเอง
แต่มันเสียหลักค่ะควบคุมรถไม่ได้นะคะพุ่งมาชนรถที่เขาสวนทางมา
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนและมีผู้บาดเจ็บถึงแปดรายนะคะ
ในจำนวนนี้ได้ยินเสียงไหมคะเป็นเสียงเด็กอายุแปดขวบสี่คน
สอบถามนางออนอนงจันทรักษาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของรถเก๋งสีแดง
เป็นคันที่ถูกรถเก๋งสีขาวกระเด็นมาชนซึ่งเป็นเจ้าของกล้องนี่แหละ
เขาเล่าว่าขณะที่ขับรถกลับบ้านถึงที่เกิดเหตุจู่ๆรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยเห็นมาแล้ว
ขับแซงมาแล้วพยายามจะเปลี่ยนเลนแต่แซงไม่ได้ไงคะ
ทำให้รถเก๋งสีน้ำตาลซึ่งขับมาทางฝั่งขาเข้าบางแสนตามปกติ
พุ่งชนเข้าอย่างจังและมีผู้บาดเจ็บดังกล่าวค่ะ
คันหนูนะคะ ขับมาทางตรงดีๆนะคะ แล้วคันสี
ขาว คันสี ขาวคือคันนี้ เขาตามหลังมา เขาตามหลังมาแล้วเขาแซงซ้าย คันสีขาว คือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

แสนศุกร์จะได้สอบสวนและตรวจสอบกล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดตามท้องถนนเพื่อ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ขับรถวันพรุ่งนี้ประเมินสถานการณ์ให้ดี
เตรียมสติให้พร้อมเตรียมร่างกายให้พร้อม
เตรียมรถให้พร้อมป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะเดินทางกลับในวันนี้นะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้องหลายคนเปิดเรียนนะ

ขับรถขับราก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ